หน้ากากที่เพียงพอสำหรับการป้องกัน ไวรัสโคโรนา
สองศูนย์หนึ่งเก้า เนี่ยคือหน้ากาก ที่เขาเรียกหน้ากาก Surgical Mask หรือหน้ากากธรรมดาทั่วไปแบบนี้เพียงพอแล้วนะครับ
ไม่จำเป็นต้องไปใช้หน้ากากที่นำเข้ามาหรือเป็นหน้ากากที่มีราคาแพง
หน้ากากแบบนี้ผลิตในประเทศไทยได้นะครับ
กำลังการผลิตวันหนึ่งประมาณหนึ่งล้านแผ่น
เพราะฉะนั้นด้วยด้วยกำลังการผลิตวันละหนึ่งล้านแผ่นเนี่ยมัน

เพียงแต่ว่าอาจจะจัดส่งไปในร้าน
บางร้านไม่รู้มีใครไปกักตุลหรือเปล่า
อันนี้ก็เดี๋ยวทางกรมการค้าภายในเขาคงดูแล
แต่ว่าถ้าต้องการที่จะ ได้แน่ๆเลยนะครับ
มาที่องค์การเภสัชมาที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เราจะจัดเตรียมไว้ให้นะครับในช่วงในช่วงนี้

ตอนนี้เราได้ให้ทางองค์การเภสัชเนี่ยได้
ได้ติดต่อผู้ผลิตแล้วก็นำออกมาขายให้มากที่สุดนะครับ

การที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเนี่ย
คนไทยต้องให้ความร่วมมือ นะครับ
เดินแจกอยู่เนี่ยบางคนก็ไม่ยอมใส่หน้ากาก
บางคนยื่นไปให้ก็ไม่ปฏิเสธที่จะรับ
คนเหล่านี้คือคนที่ทำร้ายบ้านเมือง นะครับ
อยู่ในที่สาธารณะ ต้องใส่หน้ากาก
ป้องกันตัวเอง แล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อของตัวเองด้วย
มันเป็นประโยชน์กับพวกท่านทั้งหลาย
ทางราชการนะครับทางผู้ประกอบการ
ก็มีความปรารถนาดีจัดให้มานะครับ
แจกทั้งหน้ากากแจกทั้งแอลกอฮอล์เจล นะครับ
นี่ก็แสดงให้เห็นว่ามันมีอยู่

เราไม่มีปัญญาเอามาแจกหรอกครับ นะครับ

กลุ่มเสี่ยงก็คือเช่นตามสถานี

ตาม โรงพยาบาล

ในการ ป้องกันโรค

อันนี้ต้องบอกไปยังสถานทูต
นะครับแล้วก็ บอกพวกประชาประชาชนทั่วไปด้วย

แจกแล้วไม่ยอมรับ

ยี่ระต่อสถานการณ์นะครับ

คนเอเชียเขารับกันทุกคน

แล้วก็รู้ได้ไงว่าเขาจะไม่เป็นตัวตัวแพร่เชื้อ

ต้องต้องต้องคนไทยต้องช่วยกันถ้า
คนอย่างนี้ไล่มันออกนอกประเทศไปเลย